ก็คือคุณพ่อเอ่อเป็นโรคหัวใจเอ่อกระทันหันครับ
ซึ่งมันอาจจะเกิดมาจาก เส้นเลือดหัวใจ ตีบครับ
ก็เลยทำให้คุณพ่อช็อกณตอนนั้นนะครับ
แล้วก็คือจริงๆตอนนี้ตามที่อัปเดตกับคุณหมอ
พูดตามตรงเลยว่า คุณพ่อก็ยังอาการยังไม่คงที่เท่าไหร่ครับ
แต่ผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณพ่อก็น่าจะดีขึ้นครับ ก็พี่ขออนุญาตถามคุณพ่อเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วหรืออะไรยังไงครับเกี่ยวกับหัวใจอะไรเงี้ย คือ คือจากที่
เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ที่แบบเกิดขึ้นมานะคือมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วสองครั้งใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้พาคุณพ่อไปตรวจร่างกายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้เจออะไรครับเพราะว่า เรา เราอาจจะคิดว่า

ซึ่งตอนที่เราไปตรวจเนี่ยเราจะตรวจแค่ความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรวจสมอง
ซึ่งพอตรวจเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้เจออะไร ก็เลยก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไร

การเตือนอะไรมาก่อน อาการเจ็บหน้าอกเหนื่อยหอบ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีครับ
ไม่มี ใช่ครับหลังจากดูหนังเสร็จอะครับตอนนั้นคุณพ่อยังเดินเหินอะไรปกติไหมครับตอนที่ออกมาจากโรง

ใช่ครับคือหนังกำลังจบแล้วพ่อก็เป็นเอ่
ชักเลยครับ แล้ววินาทีนั้นยังไงฮะคนมารุมมันช่วยหรือว่าตะโกนให้คนมาช่วยหรือยังไง ก็
พ่อเราก็ตกใจมากนะตอนนั้นครับก็แบบตั้งสติก่อนอะไรเงี้ยก็คือ
และที่คนในณตรงนั้นเขาก็รีบมาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เห็นในข่าวนะครับ
มี นักศึกษาแพทย์จริงๆในในเหตุการณ์วันนั้นมีหลายคนมากครับที่เข้ามาช่วย
จากพี่นักศึกษาแพทย์คนนั้นก็จะมีพนักงานโรงหนัง แล้วก็มีคุณหมอสองท่านนะครับที่เข้ามาช่วยกัน
ทีนี้ผมก็เลยแบบพยายามดึงแม่ออกไปเพราะว่ามันมีเอ่อคนเยอะแล้วเราก็
เอาจริงตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับก็เลยต้องตั้งสติคือดูแลคุณแม่ก่อน
อาร์ ครับผม คือจังหวะนั้นคือคุณหมอและนักศึกษาแพทย์คือมามาดู หนังกันพอดีจังหวะ ใช่ ครับทุกคน
ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่ครับแบบสลับกันช่วยอะไร
เพราะว่าพ่อตอนนั้นเหมือนแบบไม่มีสติแล้วแล้วก็ลมหายใจก็เริ่มแบบไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้
ชีพจรก็เริ่มแบบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับณตอนที่ณ
ตอนนั้นนะฮะ โอ้ ตอนนั้นใจเสียไหมครับตัวกอล์ฟเอง
คือมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบ blank มากกว่าครับ คือเราช็อกด้วยเราก็คิดว่าเออมันมันเกิดขึ้นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง

คุณหมอบอกว่ายังไงบ้าง ณตอนนั้นนะอาการคุณ ใช้เวลา
คือณตอนนั้นเราก็ เอาจริงๆเราไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันคืออะไรนะฮะ
จน พอคุณพ่อมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็เลย ตรวจร่างกายไปเรื่อยๆทุกส่วนครับ
สแกนสมองตรวจนั่นตรวจนี่จนแบบว่ามาเจอว่าพ่อเป็นโรคหัวใจตีบ
ซึ่งเราก็เพิ่งรู้นะตอนนั้นเลยนะครับว่าพ่อเป็นโรคหัวใจตีบเส้นหลักด้วย
ก็เลยทำการรักษาโดยการทำบอลลูนนะครับผมทำบอลลูนไปเสร็จปุ๊บ
ก็คือตอนนี้คุณพ่อทำบอลลูนแล้วเรียบร้อย ส่วนในส่วนของร่างกาย part หัวใจอะไรเงี้ยครับทาง
ตามที่คุยกับคุณหมอนะฮะ ก็ ปกติดีหมายถึงว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้คุณพ่อยังไม่รู้สึกตัวเพราะว่าอาจจะด้วยที่ว่า ขาดออกซิ
เขาบอกว่าอย่างน้อยสามวันถึงอาทิตย์หนึ่งอะครับ
ยังไม่คงที่ครับ ตอนนี้อาการกระเตื้องดีขึ้นเรื่อยๆไหมคุณหมอหรือว่ายังคงที่
คือเท่าที่ผมดูตลอดนะครับ
คืออย่างคุณหมอที่คุณหมอพูดเขาเราก็มันเป็นเหมือนการที่
Prediction มากกว่าครับเราเองก็ใช้ความรู้สึกของเรามากกว่า
ผมก็รู้สึกว่าคุณพ่อก็รับรู้

ในการที่เวลาเราเข้าไปในห้องไปนั่งไปพูดถึงคุณพ่อ
ไป จับคุณพ่อหรืออะไรเงี้ยให้
เขารู้สึกตัวว่าเรามาแล้ว คุณแม่ก็ทุกคนก็พยายามทำให้คุณพ่อรับรู้อะไร
ผมว่าคุณพ่อก็รับรู้แล้วก็รู้สึกตัวดี
แต่ว่าในทางการแพทย์ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย
แต่เราเองก็ผมเชื่อว่าคุณพ่อเป็นคนเก่ง
แล้วก็เป็นเป็นคนที่ แข็งแรงนะฮะ
ยังไงคุณพ่อก็ต้องกลับมาฟื้นเร็ว
ร็วๆอะไรเงี้ยครับ ยังต้องเป็นห่วงอะไรอีกไหมครับแบบว่าคุณหมอบอกต้องดูอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมครับ คือ
จริงแล้วมันก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ที่ค่อนข้างรุนแรงกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็ต้องอย่างเดียวคือต้องรอคุณพ่อฟื้นตัวอย่างเดียวเลย
ซึ่งคุณหมอเขาก็แนะนำหลายรูปแบบนะฮะ
ซึ่งเราเองก็ ก็เชื่ออย่างเดียว
เราไม่ได้แบบ ฟังในตรงนั้นมากเท่าไหร่
เรารู้สึกว่ายังไงคุณพ่อก็ต้องฟื้นขึ้นมา

คุณแม่เราผมเองเนี่ยเป็นห่วงคุณแม่มากเลย
คือตัวเราเอง มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ
แต่ว่าเราต้องเข้มแข็งกว่าคุณแม่
คนที่มาเป็นเหมือนเสาหลักก็น่าจะเป็นผม

ว่า คุณพ่อคุณแม่เขาแบบ
เราก็เห็นเขามาหมายถึงว่าเรารู้ว่าเขาอยู่กันมาแค่สองคนโดยมันโดยตลอดอะไร
ก็คงทำใจยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เชื่อว่าเราเองก็พยายามจะประคองดูแลทุกคนให้ดีที่สุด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

อธิบายก่อนไหมว่าจากขั้นนี้ต่อไปต่อไปจะเป็นขั้นตอนยังไง

ไปครับ อย่างสมองที่ขาดออกซิเจนคุณหมอได้บอกหรือยังคะว่า อาการ จะมี ประเมิน ความเสี่ยงยัง ไงบ้าง มันจะ มีโอกาส ฟื้นฟูไหมหรือไงก็เหมือน เดิม ผมคิดว่า น่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีผมว่า ต้องรอ
ครับ ต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาของพวกนี้ต้องใช้เวลาจริงๆเรา
ไม่สามารถแบบว่าบอกได้เลยว่า เอ่อเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ ทุกครั้งที่ก๊อตเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อได้พูดคุยหรือพยายามบอกอะไรกับคุณพ่อบ้างคะ ก็ บอกให้คุณพ่อฟื้นขึ้นมาให้มาคุยกันอะไรเงี้ยครับ
เราก็เห็นเขา มีรู้สึกว่าแบบน้ำตาคลอหรือว่าขยับตัวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
มันเป็นความรู้สึกมากกว่าครับแล้วก็ บอกไม่ได้หรอกว่าจริงๆแล้วคุณพ่อ ดีขึ้นแล้วหรือเปล่า
แต่ผมผมใช้ความรู้สึกมากกว่าครับ กำกำลังใจดี เพื่อนๆในวงการ ผู้ใหญ่ กำลังใจเป็นไง แฟน
ก็จริงๆก็อยากจะขอพูดถึงหน่อยว่าอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่
ในเหตุการณ์วันนั้นนะฮะที่ช่วยเหลือคุณพ่อผมนะครับ
สองท่านถ้าผมจำไม่ผิดนะสองท่านที่มา ช่วยเหลือ
อาร์ พี่พนักงานโรงหนังนะครับ แล้วก็พี่เอ่อนักข่าวช่องวันที่เขามาช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
มาเป็นเหมือนแบบกระบอกเสียง แรก นะฮะแล้ว กระบอก เสียง
ก็กำลังใจก็ดีมากๆครับผม
ก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากครอบครัวญาติๆนะฮะ
แล้วก็เพื่อนๆในวงการเพื่อนๆ
กลายเป็นแบบเรื่องที่ทุกคนสนใจหรือว่าให้ความสำคัญ
ฟื้นขึ้นมาก็ต้องดีใจมากครับ ครับกับหน้าที่
จริงก็ทำงานทุกอย่างที่เราค้างคานะฮะที่ทำอยู่อย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ
ซึ่งงานตรงนี้เราก็จะทำต่อไปเรื่อยครับทำอย่างเต็มที่เพื่อ อาความสุขเพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัวนะครับ
เราไม่รู้หรอกว่า ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย
แต่เราก็ต้องทำวันนี้แล้วก็วันต่อไปให้ดีที่สุด
ถามว่าวางแผนอะไรไหมก็ณตอนนี้ยังครับตอนนี้ สนใจแค่คุณพ่ออย่างเดียวเราอยากให้เขาฟื้นขึ้นมาให้เร็วที่สุด
ครับผม ก็เหมือนตอนนี้เราเป็นเสาหลักแล้วเรื่อง ค่าใช้จ่ายในการรักษาคุณพ่อหรือว่าอะไรในการดูแลครอบครัวเรายังไหวไหมในการทำงาน ครับ
ถามว่าไหวไหม ถ้าพูดตรงๆตามตรงเลยครับมันก็ค่อนข้างหนักครับ แต่เราเองก็ไหวฮะเราก็สู้เต็มที่
เราก็ทำงานหนักก็เพื่อสิ่งเหล่านี้แหละฮะครอบครัว ครับผม